นายกตรวจสอบด้วยระบบการตรวจสอบของรัฐบาล
ที่มีมา ก็จะมีคณะทำงานในการตรวจสอบคุณสมบัตินายก
ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นในเรื่องของศาลเรื่องอายการ
ก็ทุกคนก็ผ่านมาหมดอะก็ถึงตั้งได้ไง
ถ้าตรวจสอบครั้งแรกมันไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านตั้งแต่แรก
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาต้องไปตรวจสอบแบบนี้มาหมดแล้วล่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นของแต่ละคนนะ

อันนี้เรื่องคุณสมบัติไอ้เรื่องเรื่องของการศึกษาของท่านธรรมนัสการพูดถึงว่าวุฒิ
มันมันเป็นไปได้ไหมคะว่าคือมันมีข้อมูลออกมาเรื่อยๆเนี่ย
คือเจ้าตัวเขาอาจจะให้ข้อมูลเราไม่ครบตอนตั้งแต่ตอนแรกอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ตรวจสอบไปถ้าถ้ามันไม่ครบไม่ครบ

ถ้าไม่มีปัญหาต่อมาภายหลังมันก็เป็นเรื่องของกฎหมาย

อันนี้มันต้องดูที่ว่ามันเป้าประสงค์อะไร

ถ้ามองย้อนกลับไปมันก็เคยมีอย่างนี้ไปตั้งเยอะแยะนะ

นะ หลายอย่างเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วก็ทำปัญหาเยอะแยะไปหมด
นะ นายกจะเรียกขอเรียกขอดูหลักฐานเพิ่ม
ผมไม่ใช่เรื่องนายกจะต้องเป็นคนตรวจสอบเองนะ
เข้าใจเปล่ามันมีกลไกกระบวนการตรวจสอบอยู่

ก็อ่าโอเคตรวจสอบอ่านก็ต้องอ่านตามที่เขาสรุปรายงานขึ้นมา
เข้าใจไหมนายกไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะมันก็ทำทุกงานนั่นแหละ
เพราะว่ามันมันมันก็เป็นแบบมันเป็นภาพของนายกค่ะว่าจะนายกจะต้องแบบเป็นคนคัดคนเข้ามาอย่างเงี้ย ก็ผมเป็นการคัดคนคัดคนก็ใช่คัดคน

ทั้งหมดก็ผ่านกลไกการแล้วก็จบแล้วแค่นั้นผมจบแล้ว ท่านนายกคะ